วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ
ค่ะนะมันก็สืบเนื่องเกี่ยวพันกับเรื่องของโควิดสิบเก้าอยู่บ้างนะฮะ
ทางโรงพยาบาลก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับคือมีคุณยายท่านหนึ่งคุณยายอายุเจ็ดสิบแปดปีแล้ว
อยู่ที่หนองไผ่เพชรชบูรณ์ นะเนี่ยลูกหลานเขาโพสต์นะครับ ค่ะ
บอกว่าโอ้โหเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ยายเนี่ยป่วยเป็นไข้นะ
ไข้สูงด้วยนะถ่ายเถยเหลวอะไรพวกนี้ก็เลยพาไปโรงพยาบาล
นอนอยู่โรงพยาบาลสามวันค่ะเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยวันที่สี่
โรงพยาบาลโทรมาแจ้งบอกว่าคุณยายเสียชีวิตแล้วนะนี่ฮะ
ลูกหลานเขาก็ไปรับศพคุณยายกลับมาที่บ้าน ใช่ค่ะก็มาทำพิธีรดน้ำศพอะไรกันนะคะ ถูกต้อง
ก็ใส่เสื้อผ้าใช่ไหมเช็ดเนื้อเช็ดตัวแต่งหน้าแต่งตา
รดน้ำศพบรรจุใส่ลง แล้วช่วงค่ำวันนั้นน่ะนะ
ตอนเช้าไปรับศพกันมาเนี่ยโรงพยาบาลตอนประมาณทุ่มครึ่ง
โทรมาแจ้งบอกว่าคุณยายมีเชื้อโควิดสิบเก้านะ
ค่ะ ทีนี้เขาก็แบบอุ้ยตายแล้ว
นี่เขาก็กลายเป็นกลุ่มเสี่ยงกันหมดทั้งบ้านเลยสิ
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกหรือทำไมไม่ให้รอผลออกมาก่อน
แล้วถึงให้ไปรับศพนี่ฮะหลังจากนั้นทางโรงพยาบาลก็ส่งเจ้าหน้าที่มานะครับ
แล้วก็มานำศพคุณยายไปชาปนกิจตามขั้นตอนของผู้ที่มีเชื้อโควิดสิบเก้า
ศพที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามันก็ต้องมีมาตรการอีกแบบหนึ่ง ค่ะ
ทีนี้ทางญาติญาติเขาก็เลยติดใจก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
คุณผู้ชมครับ ลักษณะที่ว่าขอความเป็นธรรมด้วยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เตือนกันด้วยว่าอย่าให้เกิดแบบนี้เกิดขึ้นอีกกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงกันหมดเลย ค่ะ
ที่สำคัญก็คือเขาอยากจะรู้ว่า ยายของเขาวัยเจ็ดสิบแปดปีเนี่ย
ที่เข้าโรงพยาบาลไปแล้วเสียชีวิตแล้วมีเชื้อโควิดสิบเก้าอยู่ในร่างกายเนี่ย
แต่ก่อนที่จะป่วยก่อนจะเข้าโรงพยาบาลเพิ่งไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
เป็นวัคซีนโมเดอร์น่ามาได้แค่สองสามวัน ค่ะ
ฉีดแล้วป่วยเลยมันจะเกี่ยวข้องกันด้วยหรือไม่
เป็นการฉีดเข็มแรกเลยนะคะ เข็มแรกเลยนะฮะ
ทางโรงพยาบาลชี้แจงแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ฟังนะครับ
แต่ว่าฟังเสียงหลานสาวก่อนนะครับหลานสาวคุณยายครับ
เขาก็พากันแตกตื่นกันหมดเลยค่ะ
เพราะว่าเขางงกันเพราะว่าเอ้าจู่จะมาโทรมาบอกว่ายายติดเชื้อโควิดได้ยังไง อืมอืม
จะติดได้ยังไงการรักษาก็ไม่ใช่การรักษาจากยายาที่เกี่ยวกับโควิดก็ไม่มี

แล้วทำไมยายซุดลงแบบนั้นทำไมเขาพากันงงคือสงสัยทำไมหมอส่งผลมาตามที่หลังแบบนี้
เป็นวัน ตรวจโควิดเป็นวันเลยเหรอคะหรือยังไง ครับ
หลานสาวบอกก็งงกันทั้งบ้านเลยทีนี้แล้วระหว่างที่ยายอยู่ที่โรงพยาบาลสองสามวัน
ไม่ได้ตรวจเชื้อหรือว่าไม่รู้เหรอว่ายายมีเชื้อโควิด ค่ะ
มารู้ตอนหลังด้วยว่าอะไรยังไงแล้วทำไมแจ้งช้าด้วยรับศพมาถึงบ้านแล้วเนี่ย
ล่าสุดครับทุกผู้ชมครับ นายแพทย์กมลกัญญาประสิทธิ์นะครับ
สสจจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมกับทีมแพทย์ที่ทำการรักษาคุณยายวัยเจ็ดสิบแปดปีท่านนี้
ได้ออกมาแถลงชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับโดยบอกว่าสามธันวาคมที่ผ่านมา
ญาติพาผู้ป่วยมารักษาที่โรงพยาบาลหนองไผ่ด้วยอาการไข้สูงเหนื่อยล้าอ่อนเพลียถ่ายเหลว
แล้วผู้ป่วยก็มีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานด้วยน้ำตาลสูงแพทย์ได้ทำการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว
แต่ตอนนั้นไม่พบเชื้อนะฮะไม่พบเชื้อ ก็ส่งตัวไปรักษาอยู่ที่ห้องผู้ป่วยรวม
จนถึงหกธันวาคม คุณยายมีอาการสุดหนักหมดสติจากปอดติดเชื้อ
แล้วก็เสียชีวิตในช่วงกลางดึกหกธันวาคมนะฮะ ทางทางโรงพยาบาลแจ้งเมื่อ
เมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมไม่ได้สี่ธันวาคมนะฮะ
อยู่สี่วันนะฮะ ค่ะ คือหกธันวาคมพอเสียชีวิตช่วงกลางดึก
ทีมแพทย์ได้ตรวจแล้วนะฮะตรวจร่างกายคุณยายที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย
ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าและต้องรอผลกว่าผลจะออกเนี่ย
ต้องใช้เวลาประมาณหกชั่วโมง ทางเจ้าหน้าที่ยอมรับว่า
มันมีการสื่อสารที่ผิดพลาดระหว่างเจ้าหน้าที่คือพอคุณยายเสียปุ๊บ
ก็มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลโทรศัพท์ไปแจ้งญาติญาติมารับศพ
แล้วก็ปล่อยศพไป ไปบำเพ็ญกุศลที่บ้าน ค่ะ
มันก็เลยเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น
ไปทางทางเดินติดเชื้อทางเดินทางเดินอาหารนะครับ

ยังมีโควิดสิบเก้ามาซ้ำคุณยายอีกเพราะคุณยายที่สุดก็คือ
ติดเชื้อทั้งแบคทีเรียทั้งไวรัส แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนทางเบาหวาน นะครับ
คุณหมอก็สู้เต็มที่ครับ แต่บังเอิญว่า ขบวนการที่จะนำศพ
เนี่ยคือ เราอนุญาตให้ออกไปก่อนนะเราก็เราก็ยอมรับผิดตรงนี้นะเพราะเราก็แทนที่เราจะรอให้ผลโควิดเนี่ยออกก่อนนะครับเพื่อจะดำเนินการตามมาตรฐานการจัดการศพของผู้ป่วยที่เป็นโควิดอันนั้นเราก็อันนี้เรายอมรับว่าตรงนี้
เรื่องนี้ทางโรงพยาบาลหนองไผ่ก็ยอมรับว่าเป็นความผิดพลาด
จากการสื่อสารกันในองค์กรนะฮะในโรงพยาบาลนะครับ
ทำให้มีเจ้าหน้าที่แจ้งญาติให้มารับศพโดยไม่ได้ให้รอผลการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่จะออกมาก่อนเดี๋ยวจะไปขอโทษทำความเข้าใจกับครอบครัวของคุณยายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนที่ครอบครัวติดใจว่าเสียชีวิตจากผลข้างเคียงจากการไปฉีดวัคซีนเข็มแรกหรือเปล่า
ฉีดวัคซีนโควิดโมเดอร์น่า
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าไม่ใช่นะครับไม่ได้เป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนนะฮะ
เพราะก่อนเข้าโรงพยาบาลไปฉีดวัคซีนมาสองสามวัน
แล้วพบเชื้อโควิดในร่างกายเนี่ยแสดงว่าเชื้อเนี่ยมันต้องมีมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำ
มันมีระยะเวลาฟักตัวของเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่ว่าคนในครอบครัวญาติพี่น้องที่ไปร่วมทำพิธีรดน้ำศพ
ครับ ก็กลายเป็นว่าจะต้องกักตัวแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ากันด้วย นะคะ ครับ